คนเราโดนจี้กระจากกระเดียบจากกระจี้
แต่ต้นไม้ใครจะเชื่อต้นไม้จักกระเดียบจักกะจี้ได้ด้วยครับ
ใช้เล็บหรือนิ้วมือเนี่ยสะกิดเพียงแต่เขาเบาๆ
แล้วดูตรงกิ่งตรงใบนะครับก็จะเห็น

อีกทีอีกที เฮ้ย
ตอนแรกก็แอบคิดว่าพี่เขาเขย่าแรงหรือเปล่า
แค่สะกิดเบาเท่านั้นเอง
แต่มันอยู่ที่ว่าโดนจุดหรือเปล่า

ไม่ได้มีอะไรสิงอยู่ในต้นไม้ต้นนี้
ต้นนี้มีชื่อว่าต้นดิกเดียม

ค่ะฝรั่งจะไม่เข้าใจหรอกเนอะ
เขาก็จะรู้เลยว่าดิ๊กเดียมดิ๊กเดียมนี่คืออะไร
แต่อย่างนี้ดิ๊กเดียมเนี่ยเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลางนะครับ
ถ้าถึงฤดูออกดอกเนี่ยจะออกดอกเป็นสีขาวอมเหลือง
เป็นต้นไม้อัศจรรย์ที่มีชีวิตต่างจากพืชพันธุ์ทั่วไป
ตรงที่น้องก็ชอบหันหลังให้แดด

ผมก็ยังงงไอ้ต้นไม้มันหันหลังให้แดดได้อย่างไร
แต่อย่างนี้ไอ้ที่ว่าเห็นชัดนั่นแหละ
เขาจะเอามือไปสะกิดเบาที่บริเวณลำต้น
จะเห็นเลยว่ากิ่งและใบของต้น

ราวกับรู้สึกว่าจากกะจี้

เขาบอกว่าดอกละใบสามารถเอามาทำเป็นยาสมุนไพรได้
เช่นนำใบมาขยี้ทาแก้กากเกื้อน

พอทาเสร็จปั๊บเราจะจักรจีต่อ
บ้าแล้วเอาไว้แก้กากเกลื้อน

เอางี้ชาวเน็ตที่เขามาดูเขาก็ถามหาเลยว่า
มีเมล็ดพันธุ์ไหมอยากจะเอามาปลูกบ้างอะ
เขาบอกว่าบางคนยังไงนะ
นี่ไปหาได้อยู่แถวอุทยานแห่งชาติศรีน่าน
เสาดินคอกเสืออำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน
เขาบอกว่าแถวบ้านเขามีเยอะคนหนึ่งมาคอมเมนต์แบบนี้นะครับ
เขาเรียกว่าต้นจักกะเดียมเลยใช่ไหมแปลกเนอะ
ต้นจักรเดียมเลยนะถ้าภาษากลางอะใช่ไหม

จักรจี้แหละเขาเรียกกันอย่างนี้เลย
แปลกดีไม่ค่อยเคยเห็นเหมือนกันเนาะ